ส่วนเรื่องนี้ค่ะเรื่องของต้นว่าอาถรรพ์ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เราก็ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ
เราเคยเล่าคุณผู้ชมมาหลายครั้งแล้วว่าต้นว่าต้นนี้มีคนไปผูกคอตายสามศพแล้ว
แล้วก็เป็นคนงานต่างด้าวเหมือนกันทั้งสามศพ
แล้วก็ไปผูกคอตายที่กิ่งไม้กิ่งเดียวกันเลย
แล้วก็มีเรื่องราวความอาถรรพ์ก็คือก่อนที่จะมีคนเดินไปผูกคอตายเหมือนกับมีอะไรไม่รู้แหละ
วิญญาณผู้หญิงมาเข้าฝันชวนให้ไปผูกคอตายที่ใต้ต้นไม้ตรงนี้ค่ะ
คือต้นไม้ตรงนี้อยู่ตรงกันข้ามกับหมู่บ้านเจริญสินธานีนะคะ
หมู่เก้าตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เมื่อวานนี้มีอาสาตกแต่งหน้าศพและอดีตสับปะเหลอไปทำพิธีสะกดวิญญาณ
สวดมนต์มีเครื่องเส้นไหว้ใช้มีดหมอกรีดกากบาทเอาไว้ที่ต้นไม้
แล้วก็เอาเชือกที่คนตายเคยใช้ผูกคอไปเผาทิ้ง
ที่เขาไปทำพิธีแบบนี้ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มีสาวโรงงาน
ย้ายมาอยู่หอฝั่งตรงกันข้ามกับต้นว่ามาขอความช่วยเหลือ ว่าฝัน
ฝันว่ามีผีผู้หญิงมาชวนมาเรียกให้ไปผูกคอตายที่ใต้ต้นไม้ตรงนี้
ต้นว่าต้นนี้มีคนงานชาวกัมพูชาผูกคอตายมาแล้วสามศพนะคะ
แล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชม ทุกคนที่ผูกคอตายคือไปผูกที่กิ่งเดียวกัน
เช่าหอพักอยู่ที่เดียวกัน รายล่าสุดเป็นผู้หญิงผูกคอตายเมื่อต้นเดือนเมษายน
เรื่องราวนี้คนในพื้นที่เขากลัวกันมากค่ะถึงขั้นคุยกันว่าอยากจะตัดต้นว่าต้นนี้ทิ้ง
แต่ต้นว่าต้นนี้อยู่ในพื้นที่รกร้างของกรมชนรับประทาน
ไม่ใช่ใครจะอยู่ดีไปตัดเดินเข้าไปในพื้นที่คนอื่นไปตัดต้นไม้เขาทิ้งเนี่ยมันทำไม่ได้
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ต้นว่าอาถรรพ์ต้นนี้อีกรอบนะคะ
ไปคุยกับนายตุลาจันทร์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนงานชาวกัมพูชา
เขาเล่าให้ฟังว่าหลังมีข่าว ว่าเพื่อนคนงานชาวกัมพูชา มีคนไปผูกคอตาย
เขากลัวกันมากนะคะเขาเชื่อว่ามีพูดผีวิญญาณสิงสถิตอยู่ที่ต้นว่าจริง
แต่ก่อนเนี่ยช่วงเย็นเย็น เพื่อนคนงานจะออกกำลังกายกันจะเตะตะกร่อกันเดี๋ยวนี้คนกลัวค่ะ
ไม่มีใครเข้าใกล้ต้นว่าอาถรรพ์ต้นนี้เลยนะคะ
นายตุลาบอกว่าเขาก็เคยเอาเรื่องที่มีคนไปผูกคอตายสามศพไปให้ทางหมอผีที่กัมพูชาช่วยทำพิธีดูให้
ก็เลยได้ข้อมูลมาว่าต้นว่าต้นนี้ยังอาฆาตอยู่ค่ะคุณผู้ชม ยังอยากจะได้ชีวิตของผู้หญิงอีกสองคน
คือเหมือนกับว่าจะต้องมีผู้หญิงไปผูกคอตายที่ต้นว่าต้นนี้อีกสองศพอะ

เล่ามาว่าเขาจะเอาอีกผู้หญิงสองคนครับ

อยากให้เขาตัดครับ
กลัวถ้าเจอกับญาติเราก็เราก็เสียใจครับ แล้วใครใครคนบอกว่าจะเอา

เขาน่าจะเป็นญาติเขาเขาดูจากบ้าน

บอกว่ากรณีที่มีคนไปผูกคอตายสามศพที่ต้นว่าต้นนี้
ชาวบ้านที่เป็นคนไทยนะคะก็จะมองว่าก็กลัวเหมือนกันแหละ
เพราะมันเป็นเรื่องที่แปลกอะ
ทำไมอยู่ดีไปผูกคอตายกิ่งไม้กิ่งเดียวกันสามศพแบบนี้
แล้วก็ยิ่งได้ยินข่าวจากคนงานชาวกัมพูชาที่ไปซื้อของไปกินข้าวที่ร้าน
บอกว่าเคยเอาเรื่องนี้ไปให้หมอผีที่กัมพูชาดูให้
แล้วหมอผีที่กัมพูชาบอกว่าเดี๋ยวจะมีหญิงสาวอีกสองคนมาสังเวยชีวิตตรงนี้
แล้วก็น่าจะมีวิญญาณของหญิงชาวกัมพูชาที่ผูกคอตายเป็นรายที่สาม
วิญญาณของผู้หญิงคนนี้ยังวนเวียนไม่ไปไหนยังอยู่ใต้ต้นว่าต้นนี้
นางสาวดวงจันทร์บอกว่าโอ้โหคือทุกคนในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ใกล้ต้นว่าต้นนี้คือเขากลัวกันหมดเลยอะค่ะ